แรกเห็นบอกว่าเป็นเรื่องของ

ช่วงแรกนี่เดี๋ยวเรานำคลิประทึกบนท้องถนน

คลิปแรกเป็นการไล่ล่านะครับ
เพราะว่ารถกระบะคันสีส้ม
มาชนท้ายรถคันที่ติดกล้องหน้ารถ

จำเป็นต้องไล่ล่าเองคุณ
แต่ก็ต้องเตือนกันไว้อย่าไล่ล่าเองแบบนี้

ขับปาดไปปาดมาขับเร็วขนาดไหน

อื่นอื่นอื่นอื่นอย่างนี้นะฮะ

คันหลังก็ไล่บี้เต็มที่เลยนะครับ
พยายามจะไล่ตามเพื่อให้คันหน้ามารับผิดชอบ

ชนรถคันที่ติดกล้องคันนี้ไว้

แล้วก็อยากจะถ่ายทะเบียนเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน

เพราะคันหน้าโอ้โหปาดซ้ายแซงขวา
แล้วก็เข้าเส้นทึบอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
โดยเจ้าของรถคันที่ไล่ล่าก็คือ
นายนิวัฒน์อยู่อายุสามสิบปี
พพึ่งหอหีบแปดหนึ่งหกเจ็ดชนบุรีครับ
กำลังขับรถไล่ตามคู่กรณี
งองูจอจานแปดเจ็ดหกหกชนบุรี
ที่คันสีส้มเขาชนท้ายรถกระบะเชฟโรเลสสีขาวคันนี้
จนไฟท้ายด้านซ้ายแตกเสียหายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยทองหลางนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชมบุรี
ที่ตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
ทีนี้คันสีส้มขับหลบหนีใช่ไหมครับ

บี้กันไปจนถึงสี่แยกบายพลาสบ้านบึงชมบุรี
ระยะทางที่บี้กันนะคุณสิบกิโลเมตร
ไกลนะ ไกลนะฮะก่อนที่คันสีส้มเนี่ยจะหลุดไปได้นะครับ
คันสีขาวเขาโอ้ไม่ไหวแล้วตามไม่ไหวแล้ว

ลุ้นเพราะว่าเนี่ยพอเขาปาดซ้ายปุ๊บคันที่เสียหายก็ปาดตาม

แล้วรถคันอื่นเขาก็ยังวิ่งอยู่บนท้องถนนหลายคัน
เห็นไหมคะ ใช่ฮะโอ้โหน่ากลัวเพราะว่าเป็นคืนวันศุกร์ด้วยคุณ
คือถนนเส้นนี้รถใช้ในการสัญจรเดินทางออกต่างจังหวัดกันเยอะด้วยนะครับ
ทีนี้เราได้พูดคุยกับนายนิวัฒน์อายุสามสิบปีคนที่ขับรถที่ถูกชนเนี่ยนะฮะ
คือเขาขับรถไปทำธุระตามปกติแล้วครับ
ทีนี้รถกระบะคันสีส้มมาจี้ท้ายรถเขามาเบิ้ลเครื่องใส่
ตัวของนายนิวัฒน์ก็เลยชะลอรถซะเลย
ทีนี้ฮะปล่อยให้เขาแซงไปเขาก็แซงไปอีก
เขาแซงแล้วเขาเหมือนเบรกกระทันหันให้เราชนท้าย
เหมือนตั้งใจอย่างนี้หรอ เหมือนตั้งใจครับ
สุดท้ายคุณนิวัฒน์ก็บอกเอองั้นเราก็แซงไปก็ได้
พอแซงไปแล้วคันนี้ชนท้ายเลยนะฮะ
ทำให้ไฟท้ายรถคุณนิวัฒน์แตกเสียหายนะครับ
คุณนิวัฒน์บอกว่าเขาเจตนาชนแน่นอน
หรือไม่ก็หาเรื่องไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าคันนั้นเมามาด้วยหรือเปล่า
เพราะมีคนเห็นกระบะคู่กรณีหรือว่าคันสีส้ม
เกือบจะไปชนรถจักรยานยนต์ในซอยด้วยนะครับ
คุณนิวัฒน์บอกว่ายืนยันไม่เคยรู้จัก
กับคนขับรถกระบะคันนั้นไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แต่เหตุฉะไหนถึงมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
ถึงที่หมาย เขาก็มาชนตูดด้านซ้ายผมเลยครับ เขา

แล้วหนีเลยฮะ แล้วหลังจากนั้นครับ ขับตาม ชนแล้วหนีครับ แล้วผมก็ ขับตาม
ให้แฟนเป็นคนถ่ายคลิปไว้บอกให้แฟนถ่ายคลิปไว้
ครับเป็นหลักฐาน พยายามตามแล้วก็ตบไฟให้เขาจอดครับ

ชนแล้วก็ต้องเคลียร์ครับชนแล้วหนีแบบนี้ก็

คือคุณทำความเสียหายกับรถคนอื่นแล้วก็หนีครับ
ถ้ารถคันที่ไม่มีกล้องหน้าอย่างเงี้ยคุณก็หนีไปเลย

เหมือนเขาเจตนาไหม เขาเจตนาชนครับ

คุณนิวัฒน์บอกว่าทางฝั่งคู่กรณีทางฝั่งรถสีส้มติดต่อมาแล้ว
ให้มาเคลียร์กันที่บริษัทประกันนะครับ
คุณนิวัฒน์เองก็นำหลักฐานไปลงบันทึกประจำวัน
กับตำรวจสพเมืองชมบุรีไว้ก่อนนะครับ
เพื่อให้คนขับรถกระบะสีส้มได้รับผิดชอบค่าเสียหาย

คุณเมาขับหรือเปล่าหรือคุณมาหาเรื่องเราทำไม
เมาแล้วชนชนแล้วหนีหนีแบบนี้หนีทำไมนะฮะ